คุณอยู่กับผมครับบอยครับ

ครับสวัสดีครับพี่ตะ
เผื่อคนฟังอยู่จะรู้สึกว่าเสียงอาจจะแปลกไป

เสียงก็อาจจะไม่ได้ เนียนกริบเหมือนตอนอัดในห้องส่ง
ก็ขออภัยไว้ก่อนตั้งแต่เริ่มต้น ครับ

อะไรเลขสองอะไรพี่บอยวันนี้
เราบอกคุณผู้ฟังก่อนว่าตอนนี้เราเราอัดในช่วงที่แบบ

ในช่วงก่อนที่จะเกิดนัดเกมนัดชิงเนี่ยมันก็แบบมีประโยคขึ้นมาเยอะแยะครับ

น่าเสียดายน่าเสียดายคือคือจริงจริงจริงจริงพี่จะบอกว่าด้วยใจไม่ค่อยไม่ค่อยได้เชียร์ทีมชาติอังกฤษรอบนี้เท่าไหร่นะ

เหมือนเขียนบทมาแล้วอะเป็นเจ้าภาพเป็นอะไรอย่างนี้
เอ้ยมันก็ น่าจะได้แชมป์นะ

ถ้า ถ้าแบบ

ผมว่าเราเราอาจจะได้เราอาจจะได้เห็นอังกฤษเป็นแชมป์อย่างเงี้ยแบบ
กล้าที่จะแบบคุมเกมไปตลอดแทนที่จะแบบลงมาเซ็ตเกมรับอะไรอย่างเงี้ย

น่าเสียใจของแฟนสิงโตคำราม
แม้ว่า ผมจะไม่ได้เชียร์ อังกฤษก็ตาม แต่แต่ พูด คำ พูดคนเก้า ศูนย์เลย
แต่บอกจริงคือผมอยากเห็นอังกฤษเป็นแชมป์นะ
แม้ว่าแบบจะไม่ได้เชียร์อังกฤษเลยก็ตามเพราะว่า
คือทุกอย่างมันมาชัดเจนว่าแบบว่าควรจะได้เป็นแชมป์
อย่างเงี้ยอืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายของทีมชาติอังกฤษ
ที่ไม่ได้แชมป์ยูโรทั้งที่ได้เตะในสนามของตัวเอง
แต่ถ้าเทียบกันแบบตรงไปตรงมาก็คือว่า
นับตั้งแต่ชุดแชมป์โลกหนึ่งเก้าหกหกเลยก็ว่าได้
เออคือคือ คือ รวมถึง รวมถึงตัวผู้จัดการทีมด้วยเปล่า?

แต่คือถ้าเทียบกับผลงานหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่คือชุดที่ดีที่สุด
แต่ถามว่า ขุมกำลังนักเตะอะ

แต่คือชุดนี้ ผลงานมันประจักษ์ที่สุด
ที่จะแบบถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดตั้งแต่หลังคว้าแชมป์โลกปีหนึ่งเก้าหก
จริงตัวพี่เองเชียร์อังกฤษแบบเชียร์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งสุดท้าย
ที่รู้สึกว่าครั้งนั้นเทใจให้อังกฤษคือคือครั้งนั้นอะมันมีแบบตัวที่เราชอบชอบ

ประกันหลังตัวกลางที่สุดท้ายกลายมาเป็น แพ้รับบาปเหมือนที่พี่บอยว่า เออ
ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็คือคู่พี่ขี้เมาอะชื่ออะไรนะลืมชื่อเฉยเลย

ชุดนั้นมันมีขี้เมาหลายคนมันมีคนหนึ่งก็เป็นพวกแบบ
ใครนะพอแก๊สคอยก็ใช่ พอเมอร์สัน ก็ใช่อ่า พอลแกสคอยน์นี่แน่นอน
ยุคนั้นอะถ้าถ้าย้อนกลับไปหน่อยนึงหมายถึงไม่ไม่ถ้าถ้าพูดถึงยุคนั้นที่ที่เชียร์ทำไมเชียร์พี่ชอบอย่างตัวอย่าง

เออถ้าจำไม่ผิดแม็กมันไม่ได้ลงทีมชาติในในชุกใน
ในในปีนั้นอะปีเก้าหก มากนัก อืมกองหน้าก็แน่นอนเชลเลอร์นะ ยุคนั้น กำลังมัน
อ่าเชอร์เชอริงแฮมเลสเฟอร์ดินานด้วยไหมไม่ใช่เนอะ เออไม่แน่ใจแต่แต่ถ้าจำ
แต่ตัวหลักอะเป็นเป็นเชอริงแฮมกับเชียเรอร์ เป็น เอสเอส อ่า เชีย เรอร์ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่ ใช่
ตอนนั้นเชลลิงแฮมน่าจะยังอยู่สเปอร์อยู่เลย น่าจะ น่าจะน่าจะ น่าจะนะ น่าจะ
นานเกินนานเกินจำจำ detail ไม่ได้จำ detail ไม่ได้ จำจำนักเตะได้บางคน
จำนิกบัมบี้จำอะไรอย่างนั้นได้ อ่าจริงจริงมันมีตัวละครสำคัญอีกคนนึงใน
ทีมชาติอังกฤษชุดนั้นคือเดวิดซีแมน โอ้เออใช่เราลืม
เดวิดซีแมนไปได้ไง คืออันเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่ต้องพูดก็คือว่าเอ่อ
หลังจาก จบเกมที่อังกฤษชนะเยอรมันนะครับ
ในรอบก่อนที่จะเข้ามารัดชิงอะเอ่อมันมีภาพตอนถ่ายทอดสดอะ
แล้วหลังจากจบเกมที่ชนะเยอรมันเสร็จเนี่ย

เพราะว่ามันเป็นความพ่ายแพ้ด้วยกันทั้งทีม
แล้วก็ทุกคนทำดีที่สุดแล้ว
มันไม่ใช่จำเป็นเรื่องที่ต้องขอโทษอะไรอย่างนี้ครับ
สุดยอดอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องต้องขอโทษอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
มันเหมือนเป็นการแบบล้างแผลในใจของเขาที่แบบติดมาตลอด เกือบสามสิบปีอะ
เนาะ ก็แอบใจเล็ก อืมใช่ อืมแต่ผมเชียร์เยอรมันนะ
ผมเชียร์ เยอรมัน ปีนี้ ความตลกคือเชียร์ทีมไหนตกรอบเกลี้ยงเลย ทีมที่ เชียร์ อื ม
คือตอนแรกอะเชียร์เชียร์ฮอลแลนด์อย่างที่อย่างที่เคยบอกไปเนาะ
เชียร์ไวนาดุ้มก็ตกรอบ มาเชียร์เยอรมันก็เหมือนกันตกรอบเหมือนกัน

ก็คือว่าแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์ยูโรก็จริงแต่ว่าในอีกหนึ่งปีข้างหน้าก็คือว่าเราก็จะไป อยู่ในโมเมนต์ของฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองที่ประเทศกาตาร์
ซึ่งต้องมารอดูกันว่า เมื่อถึงเวลาของฟุตบอลโลกปีหน้าแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง อ่าเพราะว่าหนึ่งคือเตะในตะวันออกกลาง ภูมิ อากาศก็ประหลาดกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาดูกันว่าอังกฤษจะเป็นยังไง อืม อือฮึ
รวมถึงขุมกำลังในเวลานั้นด้วยว่าจะเป็นยังไงเหมือนกัน
ก็ไปทำงานที่ สมาคมฟุตบอลอังกฤษเลย
เพียงแต่ว่าเริ่มจากตำแหน่ง เล็กอ้อๆๆ
ก็คือแบบชุดเยาวชนเลยครับ
ซึ่งไอ้ชุดเยาวชนที่ว่าก็คือชุดหลักในเวลานี้ครับ
จริงเพราะเขาสนิทกันมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ

ซึ่งนักเตะที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ในระดับในเลเวลนี้กันหมดเลย

ทำให้อังกฤษก็ต้องหาผู้จัดการทีมชั่วคราวมารับงานแทน
แต่ว่ามาช่วยงานทีมชาติชุดใหญ่ชั่วคราวเป็นเวลาสี่เกมนะฮะ

ทีมชาติอังกฤษก็คงมองว่าโอเคผลงานมันก็มันก็พอใช้ได้ครับ

อ่าฮะอืม
คือถ้าให้เล่ามาเนี่ยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันดูเหมือนเป็นแบบ
เรียกว่าไงดีเป็นเป็นเหมือนความสำเร็จที่ดูเรียบง่ายเนอะคือแบบ
แต่ว่าจริงเนี่ยมันมีเบื้องหลังของการบริหารทีมชาติอังกฤษที่เยอะมาก

เพราะว่า รายละเอียดมันเยอะมากผมขอเล่าสั้นแล้วกัน
ก็คือจะดึงบุคลากรคนต่างเก่งด้านต่างมาทำงานแล้วก็วางแผนระยะยาวของทีมชาติอังกฤษ
เล่นให้ฉลาดฉลาดแบบไหนการครองบอลครองบอลแบบไหนความสำคัญของการครองบอลเป็นยังไง
การวางแท็กติกของทีมชาติอังกฤษจะต้องเป็นยังไงยืดหยุ่นมากน้อยแค่ไหน เพื่อทำให้เกิดทีมชาติอังกฤษยุคใหม่
ส่วนระบบแท็กติกมันคือการเอาของอิตาลีกับของเยอรมันมารวมกัน
การวางกองหลังสามคนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเห็นได้ชัดว่าแบบเฮ้ยมัน มันมันมันดูมันดูเป็นความอิตาลี ใช่ใช่
แต่ว่ามันมีความฉีกจากอิตาลีนิดนึงก็คือว่า
เวลาที่อิตาลีเขาจะเล่นกองหลังสามคนเขาจะใช้เซ็นเตอร์แบ็คอาชีพสามคนเลยนะ
อังกฤษจะใช้คู่เซ็นเตอร์ยืนเป็นเซ็นเตอร์สองในสาม
แล้วก็ตัวที่เป็นเซ็นเตอร์ตัวที่สามที่ยืนทางขวาเนี่ยจะเป็นแบ็คขวา

เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่ตอบคำถามว่าทำไมถึงเซาเกตถึง
เลือกนักเตะแบ็คขวามาถึงสี่คนตอนเริ่มต้นที่มี เทรนต์ ใช่ ไควอลเกอร์ ใคร คนวะ อ๋อคี แรนทิปเปียสี่คน เออ แล้วก็เทรนต์เจ็บใช่ไหมแล้วก็เลือก เซนเตอร์มา ใช่ใช่ใช่ ตอนนั้น เป็นกระแส เอ่อมีเทรนต์ มี อ่าอ่า อ่าไควอเกอร์ เนี่ยใคร อ่าแล้วก็มาตัด ใช่
มันก็เลยมีคำตอบว่าอ๋อสาเหตุเนี่ย
ที่เป็นเซ็นเตอร์แบ็คยืนสามคนเนี่ย
ถ้ามันถูกสวนกลับเร็วขึ้นมา
เซ็นเตอร์แบ็คสามคนจะไม่ทันแนวรุกของคู่แข่ง
เขาก็เลยผ่าทางตันด้วยการเอาคายวอคเกอร์มายืนเป็นเซ็นเตอร์
อย่างน้อยคือเป็นตัวเป็นตัวที่จะคอยเบรกความเร็วของคู่แข่ง
อืม ซึ่งได้ผลไหมอืมแต่ในความเป็นจริง ได้ผลนะเพราะอังกฤษเสียประตูน้อยมากเลย นะอืมถ้า
เท่าที่เห็นนะตัวอย่างไควอคเกอร์เองอะชัดเจน เรื่อง
ความเร็วที่ที่หลายครั้งเราเห็นในทีมชาติอังกฤษตอนที่ยูโรครั้งนี้
ใช่ แล้วขึ้นไปทำเกมลุกได้ดีด้วย ใช่ใช่นั่นแหละครับมัน คายวอล์กเกอร์ก็ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นแผนที่เซาเกตถือว่าฉลาดเหมือนกัน
แต่แต่นี่ต้องบอกนิดนึงว่าอย่างแฮร์รี่แม็กกวายหรือจอห์นสโตนสองคนเนี่ย
ใช่ใช่ มีความเร็วอยู่แล้วคือคือสามารถที่จะรับมือกับ แนวลุกหรือว่ากองหน้าตัวเร็วได้

ซึ่งเราจะไม่ได้เห็นเราจะไม่ได้เห็น ฟุตบอลอังกฤษแบบยุคเก้าสิบแล้วเนาะ
ปีกใดเนี่ยเขาเขา
มันน่าจะมันน่าจะเรียกอะไรหมดสมัยของวิธีการเล่นแบบนั้นไปแล้ว

แต่ว่า มันมันมัน สามารถกลับ มาได้นะ อันนี้ อันนี้แชร์ให้ฟังเผื่อ น้องๆน้องๆที่ฟัง
เผื่อน้องที่ฟังจะนึกภาพไม่ออกเมื่อก่อนอังกฤษคือสี่สี่สองนะ
แล้วก็จะเน้นเล่นใช้ปีกไปทำเกมเป็นหลัก อืม
ใช่ แต่ว่าทุกอย่างมันก็กลับมาได้นะ
ผมว่าเฟอร์เคิลของฟุตบอลมันกลับมาได้แหละ

อืม เมื่อก่อนหน้าคู่อ่าหน้าก็ต้องเป็นหน้าคู่ อืม
เดี๋ยวนี้มันก็ใช้หน้าเดี่ยวหน้าคนเดียวเป็นหลักแล้ว
เพราะว่ากองกลางเยอะมันจำเป็นกว่า

ถ้าภาษาภาษาคนทำงานเขาเรียกปรับวัฒนธรรมองค์กรอะ เออปรับ อืมอืม

ความรุ่มรวยทาง วัฒนธรรมอ่าอ่าอ่า
มันมีมายังไงมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อแบบให้นักฟุตบอลทุกคนที่ติดทีมชาติ
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูต้องตระหนักเว้ยกู
เหมือน เหมือนได้เป็น อ่า อะไรนะ อัศวินเนาะ
ถ้ามองในสงครามก็คือเป็นอัศวินก็ได้

เป็นภาระหน้าที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่

แล้วก็จะมีการจัดทำเอกสาร

ก็คือว่า นักเตะคนไหนติดทีมชาติเนี่ย
ก็จะต้องได้รับเหมือนเขาเรียกอะไรปฐมนิเทศป่ะ

แล้วก็แบบมีการจัดอบรมจัดอบรมด้วยว่าแบบ

มันคือการฝังความชาตินิยมลงไปในฟุตบอล ถูกต้อง

ที่มีนักเตะเพิ่งติดทีมชาติ
ก็จะมีการให้บุคคลสำคัญ

อ่าเป็น เป็นในแง่ของจิตวิทยาแล้ว
พี่พี่ตารู้ไหมว่าใครมาเป็นคนมอบเสื้อให้
เจ้าชายใช่ไหมเจ้าชายวิลเลียม ใช่เจ้าชายวิลเลียม อ่าเจ้าชายวิลเลียมมาเป็น

แล้วอันนี้มันไม่ใช่แค่ทีมชาติอังกฤษผู้ชายอย่างเดียวนะ
มันรวมถึงทีมชาติอังกฤษหญิงด้วย
ไม่ได้มีการแบ่งแยกครับ
แล้วแบบในอย่างกรณีที่แบบตอนที่มีการเข้าแคมป์ทีมชาติใช่ไหมครับ
แล้วมันมีสมมุติเป็นนักเตะที่กำลังจะแขวนสตัสอย่างนี้
คาเล่ามินสันที่เพิ่งติดทีมชาติ
เหมือน ส่งต่อ ภารกิจให้ รุ่นน้องแล้วก็ ส่งต่อ

แล้วก็เหมือนเป็นการแบบ มอบคำแนะนำ
เหมือนเป็น เขาเรียกอะไรถ้าแบบภาษาแบบ อ่า

มันสร้างเครือข่ายเนอะ ใช่

ใช่ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
คือ มันเป็นการเหมือนการสร้างความสัมพันธ์

มันคือการรับน้องจริงมันคือการรับน้องมหาลัยจริง เออเออเออ ใช่ใช่ ใช่ใช่ต่อมาก็คือว่า

พยายามทำก็คือการสลายคั่ว นักเตะที่มาจากทีมใหญ่

อย่างเวลาที่นักเตะมาติดทีมชาตินะครับ
มันก็คือนักเตะจากสโมสรใหญ่ถูกไหมฮะ

มันคือการ ฟาดฟันกันทุกสัปดาห์ อ่าอ่า
มันก็ต้องแบบมีแบบความไม่สนิทใจเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้

เกรดพยายามที่จะทำลายตรงนี้ออกไปให้มากที่สุด
แล้วก็เรื่องนี้มันคือเรื่องจริงที่มันเคยเกิดขึ้นด้วยก็คือว่าในกรณีของ

ที่แบบขับเคี่ยวกันทำให้แบบ
สองคนนี้มันก็ไม่สนิทใจกันในทีมชาติ

จนสุดท้ายก็คือเพิ่งมา

หลังจากเลิกเลิกเป็นนักฟุตบอลอาชีพอะครับ
เหมือนมาเพิ่งปรับความเข้าใจกันตอนหลังว่าแบบ
เฮ้ย เราเราถูกเรื่องของการห้ำหั่นในในฟุตบอลลีกอะ

ความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนมันหายไป
สปริตในทีมชาติมันก็หายไป

เจมี่คาราเกอร์กับการีเนวิลอย่างเงี้ย
ตอนอยู่แคมป์ทีมชาติอังกฤษก็ก็ไม่ไม่

ถึงจะแบบเริ่มจูนกันเริ่มแบบทำความเข้าใจกันว่าแบบ
ว่าจริงแล้วมันไม่ควรจะแบบแบ่งแยกกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ดูเป็นแบบคู่ที่พอดีอะ ไม่ดู ไม่ดู ไม่ดูแรง ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นการกัดกันที่สนุกอะ
ผมว่าเขา เคลียร์ใจกันกันแล้วผมว่านะอาจจะด้วย
ใช่แล้วอาจจะด้วย character ส่วนตัวของเขาทั้งคู่อะมันไม่ใช่คน aggressive ไง อืม
มันก็เลยมี ความแบบ เพี้ยน ๆ อะ พี่ใช้คำว่าเพี้ยน ๆ อะ ดู ดู เวลาเขา เขาแซวกัน เขาอะไรกัน อย่างเงี้ย ก็สนุกสนุกไปอีกแบบหนึ่งอืมอืม ฮะ
แล้วสองคนนี้ก็จับคู่กันในแบบในฐานะแบบคู่กองหลังที่แบบดีมาก
มาก อืมอืม เพราะว่าจริงในอังกฤษมันการแข่งขันมันสูงมาก ในในในฟุตบอลลีกเนาะ
มันชัดเจนว่าแบบมีโอกาสสูงที่นักเตะจะแบบเหม็นขี้หน้ากันอะ
และการเล่นเล่นฟุตบอลด้วยกันมันต้องการ ทีมสปิริตอย่างสูงอะ
ซึ่งถ้ามันไม่สนิทใจกันเนี่ยมันไม่ไปมันไม่ไปที่ทางเดียวกันเนี่ยน่าจะทำให้มีปัญหา
ซึ่งพี่ว่าเซาเกตเก่งที่พลิกอัพเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเป็นประเด็น ใช่ แล้วก็ เออ
จะเห็นถึงความแบบกลมเกลียวมากกว่าชุดทีมชาติอังกฤษชุดก่อนก่อนอะ
คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นการสร้างภาพหรืออะไรก็ตามแต่แต่
เฮ้ยมันดูมันดูเป็นความกลมเกลียวกันมากกว่าสมัยก่อนอะ
สมัยก่อนแบบเวลาเข้าแคมป์มันก็จะแบบแยกกันอยู่แบบกวนใครกวนมันอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าพอชุดนี้คือแบบเฮ้ยมันก็ทำอะไรบ้าด้วยกันแบบว่ายน้ำด้วยกัน
เล่นโน่นนี่นั่นด้วยกันเล่น ปิงปองเล่นบาสด้วยกันอะไรเงี้ยครับ หรือเป็นไปได้ไหมพี่บอย
ว่าทีมชุดนี้มันสตาร์น้อยเป็นรุกกี้ซะเยอะ
ก็ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือเราจะเห็นว่าทีมชาติอังกฤษยุคนี้มันไม่ใช่สตาร์แบบ เยอะๆเหมือนเมื่อก่อนอะ
มันก็จะมีหลักอยู่ไม่กี่คนที่ถือเป็นสตาร์ อืมอีกเหตุผลหนึ่งถ้าให้คิดแบบเร็วๆก็คือว่านักเตะหลายคนมันมันเติบโตมาด้วยกันก็เป็นไปได้ครับคือเติบโตมากับเซาเกตด้วยแล้วก็
ซึ่งซึ่งสำหรับพี่พี่รู้สึกว่าถ้าทีมชาติอังกฤษยุคนี้มันยังก่อตัวและเล่นกันไปได้เรื่อยๆอะ มัน อืม
โอกาสมันค่อนข้างสูงที่จะเป็นแบบ มหาอำนาจลูกหนังอีกครั้งหนึ่งอะ
แต่ก็อาจจะได้แค่ไม่กี่ทวนาเมนต์นะถ้าถ้าให้ผมมอง ก็คือว่าอือๆ

แต่มันก็ยังมีข้อดีก็คือตัวที่
ที่เป็นแนวลุกอย่างปาคัสแรดฟอร์ด
เจดอนซานโชราฮีมสเตอร์ลิ่งเมสันเมาส์
พวกนี้ ยังอายุ น้อยอยู่ อืม พวกนี้อายุมันยังไม่เยอะใช่ใช่

แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งคืออันนี้ผมผมมองนะ
ความโชคดีของทีมชาติอังกฤษชุดนี้ก็คือว่า

เราจะได้เห็นนักเตะหลายคนที่อยู่ก็มามีชื่อเสียงมากขึ้น

แต่มันมีชื่อเสียงแบบชัดขึ้นในช่วงทีมชาตินะ

คือพี่ว่าเขาใช้ตัวเขามีตัวปิดเกมเยอะหมายถึงว่าตัวปิดเกมเลยอะไรเงี้ย

เอาตัวเก่าลงไปคุมก็ได้แล้วอะไรอย่างนี้

แปลกในหลายๆแมตช์นะที่พี่รู้สึก

ถูกวิจารณ์ เพราะเขา ไม่ฟิตไง ในแง่ที่ว่า อ่าในแง่ที่

คือคือทัดใจใจกันหน่อยคือ
ก็สละตำแหน่งพื้นที่ของ

เจมส์วอร์ดพราวส์ที่แบบพร้อมกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงจริงอะเรารู้สึกเรารู้สึกตั้งแต่แรกแล้ว

แต่ก็ไม่ได้ใช้ ศักยภาพที่ควรใช้ในอืม

อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยังยังไม่นับถึงเรื่องที่
แบบว่าส่งเจดอนซานโชกับ

สัมผัสกับเกมสัมผัสกับบรรยากาศก่อน

อืม อืม นั่นแหละฮะ

พี่แบบโดนด่านัดนั้นเยอะมาก

แต่พี่รู้สึกว่ามันมันไม่ได้ ถึงขนาดนั้นคืออือฮึ

ใช่แต่แต่ถ้าอย่าง เคสของเออคือแบบ

ผมว่าอาจจะไม่ได้เชิงฆ่าเด็กเท่าไห
เพราะว่าจริงนักเตะอังกฤษที่เคย

มันก็อายุเยอะมาหลายคนแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ เอออย่างเซาเกตตอนยิงลูก

ถ้าเด็กมันยิงเข้าอะทุกคนจะ
เด็กแม่งได้ว่ะใจมันถึงว่ะ
แต่พอ มายิงไม่เข้าอะคนก็จะมาถล่มว่าแบบนี่ไงก็ให้เด็กมายิงไงแทนที่จะเอาอาวุโสมายิงอะไรอย่างเงี้ย อ่า

ใช่เขาก็เลยอาจจะมองว่าแบบ ใช่ใช่ใช่ถูกถูก ไม่เห็นเหรอ คือตัวเก๋าขนาดนั้นมันก็พลาดคือมันพลาดได้อะมันลูกโทษมัน มันสภาพจิตใจนะโมเมนต์นั้นล้วนๆจริงๆอะ ใช่ ผมก็เลย
ผมก็เลยเฉยกับกรณีของชาก้ามากกว่า
เท้าไม่ได้โดนบอลอะแต่มือแค่โดนบอลอย่างเดียวซึ่งแบบมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่
ถ้าพูดภาษาภาษาเราคือเหมือนยังไม่ตื่นอะ เหมือนคนยังไม่ตื่นอะแล้วก็เอาไปยิงจุดโทษเลยมันก็ ก็ใจร้ายไปหน่อย อืมอืม
นั่นแหละครับอันนี้ก็คือเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมภายในแคมป์ทีมชาติอังกฤษ
ข้อมูลมีแน่ พี่ว่าเมื่อกี้เท่าที่บอยเล่ามามันก็แบบเฮ้ยข้อมูลมันน่าจะเยอะแล้วมันน่าสนใจว่ะ
คือแต่ว่าจริงสามารถถ้าแบบใครที่แบบอยากเข้าไปหาข้อมูลก็เว็บสมาคมฟุตบอลอังกฤษมีนะครับ
ลองลองหาอ่านดูก็ได้แต่ยาวหน่อยเยอะหน่อย เดี๋ยวไว้เราค่อยมา เยอะเยอะ ที่เราคุยกันนี่ก็เยอะแล้ว
คือความความชอบของพี่ที่เมื่อกี้พอพอเลสประเด็นนี้ขึ้นมา พี่เห็นว่า การการเลือกประเด็นของการสลายอะไรใด ๆ เนี่ย
การเลือกความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทีมชาติเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องเก่งแล้วนะ
แต่การ แต่แต่วิธีการและ solution มันแบบ เฮ้ยมันมันก้าวไปอีก step หนึ่งอะ ใช่
มันมองเรื่องซอฟต์ไซต์เยอะกว่า เออมันมันเจ๋งตรงนี้
อืมพอฟุตบอลเล่นเป็นทีมมันมันให้ความสำคัญกับ soft side ทั้งหมดเลยอะ พี่ว่า
อันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้ทีมชาติอังกฤษมาได้ไกลขนาดนี้เหมือนกันนะ ใช่ ใช่ใช่ผมมีเรื่องนี้อีก
นึงแถมแถมอันนี้แถม ก็เหมือนที่พี่ต้าบอกก็คืออังกฤษมันไปได้ไกลใช่ไหมครับด้วย
ความที่ทีมชาติอังกฤษไปได้ไกลอย่างเงี้ยทำให้ เอ่อเสื้อแข่งทีมชาติอังกฤษนะครับขาดตลาดอืม บนเกาะอังกฤษหาไม่ได้ใช่ บนเกาะอังกฤษหาไม่ได้ในช่วงหนึ่งเลย อ่าและที่สำคัญสวยด้วย อ่า
เพราะว่าผมพอมีคนรู้จักอยู่อังกฤษเขาก็พยายามไปหาซื้อเสื้ออังกฤษนี่แหละ

ไม่มีครับเสื้อทีมชาติอังกฤษขาดตลาดครับ
ด้วยกระแส fever ด้วยด้วยอะไรด้วยนะ มันผ่ สมปนเปกันไปหมดอ่า ทำให้ ใช

จะไม่มีบริษัทที่ผลิตเสื้อ
อ่าโอเค มันไม่มี ไม่มีโลโก้ติดสมมุติเอ่อที่

แต่จะไม่แต่ถ้าเป็นเสื้อวินเทจที่ขายกันตอนนี้
เพราะว่าเขาไม่สามารถหาซื้อเสื้อปัจจุบันได้

แต่แบบบางคนก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องไปซื้อเสื้อพวกนั้นแทน
ก็เหมือนเป็นเป็นเสื้อย้อนยุคแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปทำจากบริษัทที่ผลิตตอนนั้น

ก็มีเสื้อปี สองพันเก้า เป็นสโมสรผลิตเอง

ใช่ อันนี้ผมแถมให้นิดนึงก็คือว่าตอนรุ่นการรุ่นการไหนวะ
ทำให้กระบวนการผลิตเสื้อเนี่ยมันมันผิดเพี้ยนไปเพราะว่ากระบวนการการพัฒนาเสื้อแข่งครับ
ทลายหมด เออแล้วแล้วทางทาง ทางแฟนบอลซาแธมป์ตันในอังกฤษเขาก็จะไม่มีเสื้อแข่งของซาแธมป์ตันฤดูกาลนั้นใส่ อ๋อ
โดยจะไม่มีโลโก้อะไรเลยมีแค่แบบเสื้อโลโก้สั้นกับเอ่อ

ความรู้สึกผิดเออล้างไม่ใช่ไม่แก้แค้นล้างล้างแผลในใจของตัวเอง
เหลือเชื่อสำหรับพี่แมทนั้นแมทนั้น

คิดว่าให้ให้ใครบอกยังไงก็เยอรมันดูทรงดูฟอร์มทุกอย่างอังกฤษไม่น่าจะสู้ไหว
เออแต่สุดท้ายมัน มันไปตั้งสองศูนย์อะ

ชนะ ชนะลูกเดียวก็ถือว่าโอเคแล้วอะ กด สองศูนย์ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมนะ แล้ว
จริงคือเซาเกตอาจจะเป็นคนเดียวที่แบบอยากเจอทีมชาติเยอรมันก็ได้นะ อ่าใช่ใช่

อืม อืม

พี่ว่ามันมีมันมีเล็กๆอยู่ คือคือคือ ถ้านึกถึงเราทำงานอะเรารู้อยู่แล้วว่าเจอเยอรมันหนัก อืม
อย่างน้อยกูก็ได้แก้แค้นวะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ ตลกดี อืม ก็ ก็ทำสำเร็จไป

ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดของทีมชาติอังกฤษในรอบ ห้าสิบห้า ปี

สุดท้ายก็มา มาแพ้จุดโทษนะ
มันก็มันก็ถือว่า สู้ได้สมศักดิ์ศรีแล้วแหละ
เรื่องจุดโทษ ก็เป็นเรื่องที่แบบมันมันกินกันไม่ลงแล้วก็มาตัดสินกันวินาทีสุดท้ายก็ครับ
สำหรับคนที่เชียร์ทีมชาติอังกฤษจริงๆอาจอย่างพวกคนดูบอลอังกฤษส่วนใหญ่มันก็มีลึกๆที่ ที่แอบลุ้นอังกฤษแหละ
พี่ว่านะ มันนักเตะเรารู้จักทั้งทีมอะใช้คำว่าไม่มีใครที่เราไม่ไม่คุ้นชื่อเลยไงมันก็เป็นทีมแบบทีมมหาชนอยู่แล้วอะ
ส่วนใหญ่คนที่ไม่เชียร์ก็จะมีปมไม่ชอบหมั่นไส้เกลียดไม่แฮปปี้กับนักเตะคนใดเป็นพิเศษอยู่แล้ว
มันจะออกแนวออกแนว หมั่นไส้มากกว่ามันไม่ถึงขั้นว่าแบบจะไม่ชอบทีมนี้ไปซะเลยหรอก
พี่ว่านะอย่างพี่เองก็ชัดเจนพี่พี่ไม่ happy กับลาฮีม
ก็เลยทำให้ไม่ค่อยเชียร์ทีมชาติอังกฤษเซตนี้
โอเค นั่นแหละฮะ โอเคก็
หมดนี้ก็คือ เรื่องราวของทีมชาติอังกฤษนะครับ เรื่องราว
ถ้าในอนาคตอันใกล้หรืออนาคตอันไกลเราก็อาจจะมาพูดถึงทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง
ในฐานะพี่ บอยเป็น กูรูฟุตบอลของเรา โอ เค อ่าฮะ อยากจะบอกว่ามีอยู่แล้วครับอ่าน อ่านอ่าน มานาน อ่านมานานแล้ว เรื่องนี้ไว้

นั่นสิมีหลายเรื่องให้น่าพูดเลยนะ
ได้ที่สามก็ได้ ได้ครับ
ในเรื่องของเสียงหรือ อ่า สัญญาณเล็กน้อย

มีเสียงหมาเห่าด้วยไม่รู้เข้าหรือเปล่า
เบียนเล็กน้อยนะครับ

ต่างคน ต่างอัดที่บ้านตัวเองก็อาจจะมี แอมเบียน ครับ
เรื่องตำแหน่งอันดับที่สามหรืออะไรเกี่ยวกับเลขสาม

ตอนนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนนะครับ

รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที